ผมพาไปไหว้ขอพรอีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน

ไปเพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะ

พาไปที่อำเภอดอกคำใต้ที่พยาวครับ
วัดสว่างอารมณ์ตำบลสว่างอารมณ์ครับ

ไปกลับไหว้ขอพรรับโชคกันแล้วก็ไปลอดสุม
เขาบอกว่าถ้าใครไปลอดซุ้มใต้ฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะล้านนา
หรือพระสิงห์อายุกว่าห้ามร้อยปีภายในวิหารพระสิงห์เนี่ย
จะโชคดีมีชัยนี่ก็เดินวนแบบนี้ด้วยนี่ลอดซุ้มแบบนี้ฮะ

เจ้าอาวาสวัดก็บอกว่ามีการนำเหรียญพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งเนี่ย
มอบให้กับบรรดานักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านคนละหนึ่งเหรียญด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลอันนี้แหละนะครับ
แต่ละองค์ก็จะมีเลขสามตัวปั๊มติดเอาไว้ในเหรียญด้วย
ทุกคนก็ได้ไปเหรียญใครเหรียญมันเลขใครเลขมัน
แล้วก็ดวงใครดวงมันเพราะเลขมันก็ไม่เหมือนกัน
อนุโมทนาสาธุด้วยใครได้ไป
อันนี้ก็เป็นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
พยาวแล้วขยับไปอีกหน่อยหนึ่งไม่ไกลกัน
เชียงใหม่นะคะยังอยู่ที่เหนือค่ะบ้านร้อยทวารบาน
บ้านเทวาลัยตำบลสุเทพ

ติดกับอ่างเก็บน้ำกาแลหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เขามีพิธีรำถวายศักระองค์พระพิคเนตสามเสียน
ปางประธานพรแกะสลักจากไม้ตะเคียน
ตะเคียนทองด้วยนะท่อนเดียวค่ะ
มีความสูงหกเมตรน้ำหนักห้าตัน

มีประชาชนไปร่วมพิธีเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้พระอาจารย์เข้มมรึคพิทักษ์เจ้าของ
ได้เชิญนักแสดงจากคณะวิจิตศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

เพื่อความเป็นสิริมงคลกับผู้ร่วมงาน
หลังจากที่คุณผู้ชมไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ฟังนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธี
ชาวบ้านบางส่วนได้พากันไปส่องหาเลขเด็ด
ที่กระถางทูบที่ปักบูชาศักระ
ดูกันค่ะสุดแต่ใจจะขวายคว้า
อ่าไปไปสรรคบุรีชัยนาธค่ะ
จุดนี้เขาบอกว่ามีลูกศิษย์ลูกหามีชาวบ้าน
ไปกันที่วัดโพธารามไป
จุดทูบขอพรขอโชคขอลาบแล้วก็ใช้แป้งขัดขัดถูนะคะ
กับเรือไม้ตะเคียนแม่ศรีสบายทองเป็นเรือไม้สักอายุประมาณห้าร้อยปีค่ะ
ก็ไปสอบถามนะคะมีผู้โชคดีถูกรางวัลใหญ่มาแล้วหลายรายจากจุดนี้
เงินเนี่ยรวมเป็นล้านเลยเขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็งวดที่แล้วและงวดที่ผ่านมาเนี่ยรวมแล้ว
คนเอาไม่ใช่คนเดียวนะหลายคนสิบแปดงวดติดต่อกันแล้วค่ะ
โอ้โห ครับ จากจุดนี้ที่เขาได้ไป แล้วก็เลยพากันมาแก้บน
ไม่เว้นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยเนี่ยมากันเต็มแบบนี้
เยอะมากนะฮะชาวบ้านก็กระซิบมาแล้วว่าเห็นนั่นเห็นนี่ก็ว่ากันไป
ไปดูบรรยากาศที่สำนักพ่อปู่ฤษีตาไฟพ่อปู่ตองเจครับ
บ้านเลขที่ห้าสิบหกทับสองหมู่ห้าตะบนม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
นี่มีนายไพโรธพัฒศาสตร์อายุสี่สิบสองปีชาวบ้านเรียกว่าอาจารย์ไก่
อาจารย์ไก่เนี่ยนะก็ไปทำพิธีไหว้ครูนะปู่ฤษีตาไฟพ่อปู่ตองเจพร้อมกับเชิญหมอธรรม
อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับเครื่องเส้นไหว้สังเวย
มีดนตรีปีภาษพินแคนบันเลง
เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปประทับร่างนะฮะในพิธีกรรมตามความเชื่อต่างนะฮะ
ขนาดคนที่ไปร่วมงานหลายคนก็เหมือนมีอาการนี่ฮะของขึ้น
ผู้หญิงคนนี้โอ้ยลำควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ
ก็เขาบอกว่ามีการถูกสิ่งเข้าไปร่ายรำเต้นออกไปตามท่าทางที่ปรากฏนะฮะ
แล้วก็คนก็มองดูกันไปนะฮะ
งานนี้มีการแจกเครื่องรางของขังกันด้วยแล้วก็ไปส่องขันน้ำมนต์ไปดูที่นิ้วมือของคนที่ของขึ้นด้วย
อะไรแบบนี้ก็เสี่ยงดวงกันไปแล้วแต่จะพิจารณานะครับ
ปิดท้ายที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะฮะ
อยู่ที่ปฐุมธานีฮะคุณผู้ชมนะเป็นทางหลวงนะฮะ
วงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าปฐุมธานีบางปะอินอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชาวบ้านเขาก็พากันไปเดินทางไปดูอ่างน้ำมนต์ล่ะครับ
พร้อมกับไปขอพรจากบรือศรีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ยก็นั่งคุยกันไป
นี่อันนี้ก็เป็นอ่างน้ำมนต์ที่เราคุ้นเคยนะฮะ
นางเพ็ญลักษแสงนาคอายุห้าสิบสามปีเขาบอกว่า
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวในกรุงเทพแล้วครับอยู่ลาดกระบังนะได้ยินชื่อเสียงมานานฤษีเนรเนี่ย
จากข่าวไทยรัฐเนี่ยนะฮะก็เลยอะแวะมากราบไหว้บูชาซะหน่อยนะฮะ
ภายในอาสมก็ขอพรแล้วก็ไปดูอ่างน้ำมนต์ก็ถ่ายรูปกลับไปนะฮะ
วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้รับทรัพย์กลับไปบ้างจึงพาครอบครัวเดินทางมาสักการะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เรื่องของการขอโชคลาภต่างนะครับ
ก็นำมาฝากนะฮะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการดูเอาด้วยแล้วกัน
แล้วแต่แต่ละคน
แต่ละคนดวงใครดวงมันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ